วันนี้ครับคุณเศรษฐาทวีสินนะครับ
นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
เชิญบรรดา สิบหก รัฐมนตรีในโควต้าของพรรคเพื่อไทย

เมนูอาหารประกอบไปด้วยไข่เจียวปูกะหล่ำผัดน้ำปลา
ปลาทอดสลัดไก่ทอด
คุณดูหน้าจอฮะ ท้องร้องเลยอะ ต้มข่าไก่ครับนี่เมนูมื้อกลางวันในวันนี้นะครับ โอ้โหดูสิ
ท่านนายกเศรษฐาเนี่ยนะครับบอกว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ
ที่วันพรุ่งนี้คือห้ากันยายนเป็นวันที่จะเตรียมนำครม.เข้าถวายสัตย์ปฏิญาณตน
และนอกจากนี้ก็บอกด้วยนะครับว่าจากนี้ไปเนี่ยจะใช้คำว่ารัฐบาลของประชาชน

ก่อนหน้านี้ครับคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย
เคยบอกว่าพักเพื่อไทยเข้ามาทำงานตรงนี้ด้วยต้นทุนที่สูง
คุณเศรษฐาบอกว่าจริงแล้วขอเปลี่ยนหน่อยก็แล้วกัน
ไม่ใช่ว่ามาด้วยต้นทุนที่สูงนะ
แต่พักเพื่อไทยเราเทหมดหน้าตัก

ว่าเรื่องสิ่งสำคัญนั้นก็คือเรื่องการทำงาน

ขีดจำกัดของงบประมาณไม่อยากให้มาเป็นอุปสรรค
ในการบริหารจัดการงานหลายอย่าง
มีควิกวินก็คือภารกิจเร่งด่วนหลายอย่าง
ต้องเร่งดูแลและเดินหน้าภารกิจ
ดูแลทุกสุขพี่น้องของประชาชน
กระดับคุณภาพชีวิตครับ

งานของเราเพื่อพี่น้องประชาชน
ผมเชื่อว่าทุกท่านตระหนักดีว่าเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
ในช่วงเวลานี้ นะครับ
เรื่องการทำงานเรื่องของระยะเวลานะครับ
เรื่องของขีดจำกัดของงบประมาณก็เป็นเรื่องสำคัญ
ผมเชื่อว่ามีควิกวินหลายอย่างที่เราสามารถทำได้
เพื่อดูแลทุกสุขของพี่น้องประชาชน
หรือแม้กระทั่งยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนก็สามารถทำได้ ถาบอกด้วยนะครับว่าจะไม่มีคำว่าทำไม่ได้ เพราะว่านี่คือรัฐบาลของประชาชนจะต้องเร่งช่วยเหลือ แล้วก็ดูแลคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนโดยเร็วที่สุดครับ